คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของน้องโบ๊คค่ะนางสาวนัทวดีเหล่าบุภา
นักเรียนโรงเรียนกาลสินพิทยาศรนะคะคือน้องเนี่ยฐานะยากจน
อยู่กับทุกคนในครอบครัวรวมเงินกันแล้วเนี่ยทั้งครอบครัวมีอยู่พันกว่าบาท
แต่น้องเรียนเก่งมากน้องสอบติดนะคะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
แต่ทางครอบครัวบอกว่าเรียนแพทย์เนี่ยต้องเรียนหกปีค่าใช้จ่ายค่าเทอมปีหนึ่ง
โอ้โหแปดหมื่นได้มั้งคะ คือบางส่วนเนี่ยก็ได้รับการอุดหนุนแหละ
แต่ว่าในเรื่องของค่าอุปกรณ์การเรียนวิชา มันมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นหลายอย่างมากการเรียนแพทย์
ต้องใช้เงินอะ ก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้เปิดรับบริจาคกันไป
แล้วก็คนไทยใจดีน่ารักกันมากค่ะช่วยเหลือน้องนะคะตอนนี้ยอดบริจาคคือสองล้านเจ็ดแสนบาท
ทางครอบครัวของน้องก็เลยบอกว่าขอบคุณมากแล้วก็ขอปิดการรับบริจาคนะคะ
เพราะถือว่าเพียงพอต่อการเรียนของน้องแล้ว แล้วทีมข่าวของเราไปที่บ้านน้องอะค่ะคุณผู้ชม
บ้านอยู่ในพื้นที่บ้านหามแหตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาลสินนี่คือสภาพบ้านนะคะ
อยู่กันแบบนี้ค่ะยากจนค่ะแต่เธอเรียนเก่งขยันมากจนสอบได้อะค่ะ
นายธนวุฒิเหล่าบุภาอายุห้าสิบสามปีคือคุณพ่อนะคะ
พ่อบอกว่าดูสภาพที่เราอยู่กันสภาพเป็นแบบนี้พ่อทำสวนปลูกผักขาย
แต่ก่อนรายได้ก็วันละสี่ห้าร้อยช่วงนี้โควิดสิบเก้ารายได้วันละร้อยสองร้อยเองนะคะ
พ่อบอกดีใจมากจริงที่ลูกสาวสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
พ่อบอกว่าพ่อมีกำลังใจสู้พ่อมีกำลังใจในการทำงานอย่างหนัก
หนักแค่ไหนพ่อจะทำจะหาเงินส่งลูกเรียน
เรื่องนี้อย่างที่บอกนะคะคนช่วยเหลือน้องเยอะมาก
น้องก็เลยฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านค่ะ
โอนเงินมาช่วยเหลือน้องรับปากว่าจะตั้งใจเรียนนะคะ
แล้วน้องก็เปิดเผยเคล็ดลับด้วยนะคะว่าทำไมถึงสอบเข้าได้นะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ตอนเรียนก็ตั้งใจฟังคุณครูค่ะมีสมาธิ ต้องตั้งใจจริงๆค่ะ
ต้องฟังฟังให้เยอะค่ะฟังทุก ฟัง จากประเด็นที่คุณครูพูดค่ะ
แล้วก็จดตามค่ะจดประเด็นสำคัญจริงๆค่ะ
เรามาทบทวนเพิ่มเติมอีกบ้าง
ค่ะแล้วก็ เรียนเสร็จก็ต้องมาย่อยความรู้ค่ะมาอ่านอ่าน อ่านจดสรุปอะไรเงี้ยค่ะ
อ่านที่จดมาแล้วก็จดสรุปค่ะ
วันนี้นะคะทั้งในอำเภอทั้งเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
นี่ค่ะการดูแลเงินที่บริจาคไปเนี่ยค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลนะคะ
ก็ตามเจตนารมณ์ของคนใจดีที่บริจาคเงินช่วยเหลือน้องนะคะ
น้องก็รับปากว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดค่ะ
เป็นว่าที่คุณหมอแล้ว น้องหนูเนี่ยที่เรียนหนังสือกันอยู่ต้องดูคุณพี่เขาเป็นตัวอย่างนะ นะคะ
ใช่ตั้งใจเรียนในห้องเรียนให้มากที่สุดแล้วกลับมาทบทวนแค่นั้น
พี่ก็ลำบากกว่าเราตั้งเยอะบางคนแบบโอ้โหสบายกว่าเยอะใช่ไหม